สวัสดีครับได้เวลามากัดไม่สะบัดกับเรา๓คนในผู้กัดสวัสดีครับ
เดินทางเข้าสู่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแล้ว ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วขอเลยได้ไหม สิ้นเดือนเลยเหอะ ครับ
มันไม่ไหวแล้วเนี่ย มันหมดแล้ว โอ้ย อีกสองวันกัดฟันสู้ ฮึบฮึบ เออ
กัดกินกัดกินจนตอนนี้กินแต่ขี้ฟันตัวเองแล้ว คุณเนี่ยแหม
ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์แอดไทยรัฐทีวี
หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ส่งความรักมาให้พวกเราสามคนได้นะครับ เออ

นะต้องการความรักนอกเหนือจากความรักต้องการเงินด้วย

ยังไงก็เดี๋ยวคุยกันตลอดทั้งรายการ
บ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาทีค่ะ

เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนอีกแล้ว
หนุ่มหัวร้อนคนนี้ไม่พอใจคนขับรถส่งของชักปืนขู่พร้อมท้า
ให้แจ้งตำรวจเลยสอนอไหนก็ได้พร้อมเคลียร์
เที่ยวในผับคำเมนต์กันยิงกันสนั่นร้าน
งานนี้ใครผิดใครถูกแล้วเหตุจากอะไรต้องตามต่อ
ช้ำทั้งตัวเด็กโดนตีจนต้องหนีงานนี้เกิดอะไร
พ่อแม่หรือใครกันแน่
เดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมเริ่มจะส่งกำลังใจมาแล้วคุณชิสาคุณจูด้ง
เราจัวหัวไปตั้งแต่เบรกที่แล้วบอก บอกว่า

จะได้กำลังใจเป็นข้อความจากคุณผู้ชม
อ่านให้มันชุ่มชื่นหัวใจกันสักหน่อย

ครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
โดนใจขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง

สกิดยิ้ม ถ้าพูดง่ายๆครับนี่ครับ
อันนี้คือเขาครับ เอคือเขาครับ
คือเราครับ เขาครับไม่เอา
เราครับเท่ากับเขาเอาใครก็ได้ที่
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เรา

นี่มันสูตรคณิตศาสตร์อะไรครับเนี่ย
นี่คือครูเขาเหมือนกับเปรียบเทียบให้เด็กเข้าใจง่าย
ก็ประมาณว่า A คือเขา B คือ เรา เขาไม่เอาเรา โกหก ค่ะ
ก็เท่ากับเขาไม่ไม่มีใครเอาเรา

ไม่ใช่ คือเขาไม่ได้ไม่เอาเราแต่คือไม่เอาเราแล้วยังไง

ที่มันไม่ใช่ เราไงที่มันไม่ใช่เรา ใช่
แต่เขาบอกว่าวิชานี้คือวิชาอะไรนะ

ใช่คือเราเคยเรียนมาตั้งแต่เมื่อนานแล้วนะ

ใช่ลือก็คงจะ

ถ้าเราจะอ่านเป็นภาษาวิชาคณิตศาสตร์
คือครูเขาอะอย่าเอาเดี๋ยวกำลังนึกอยู่
เดี๋ยวดึงดึงเขากลับมาครับ ปั๊มปั๊ม

ตลอดเป็นวิชาที่ผมไม่ค่อยชอบเรียน
เลยอะ คุณจริงคุณชอบเรียนวิชาไหนบ้างเถอะ
ผมชอบจริงนะก็หลายวิชาแต่คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ผมเรียนแล้ว
ผมจำขึ้นใจแล้วเอามาใช้ในปัจจุบัน
นั่นก็คือให้คิดในใจ
อ่าเพราะ โตมาผมก็เลยไม่เคยคิดนอกใจเลยครับ
เป็นคนดีเป็นคน

เออแหมนี่แพ้แล้วผ่านแล้ว

อมันวิชาคณิตศาสตร์

ครับคุณครูเขาก็เลยทำให้มันเข้าใจง่าย

ดีมาก ได้ครับคุณผู้ชมไปดูสกิดยิ้มที่สองครับกับเรื่องนักเรียนเหมือนกันกับน้องคนนี้เขาพกสิ่งนี้มาโรงเรียน
ยนบอกเลยว่าครูเนี่ยร้องกรี๊ดเลยครับ เต้เอาอะไรมาลูก เอาทำไมอะ ไหนขอดูหน่อยดิ ไหนเปิดดูดิ เอามาให้ใครโบเต้ เจ๊ก็ไปตีมันเอาไหนใครเจ้าของยกมือ โอ้ยน้อง
น้องเขาชื่อว่า น้องก็ชื่อว่านี่เลยฮะ โปเต้อะน้องโปเต้เขาบอกว่าคือคุณครูเนี่ยเขาสอนอยู่ โปเต้
แต่อยู่จู่มันได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบเออเอ้าเสียงมันมาจากไหนก็เลยหานี่ก็เลยเป็นน้องโปเต้นี่แหละฮะ
แล้วแล้วโปเต้เอามาให้ใคร เขาบอกว่าโปเต้เนี่ยเอามาให้เพื่อนเพื่อนอยากเลี้ยง เจกตี
สองคนเลย ก็เลยเอาเจี๊ยบมาสอง ใช่ฮะเอามาให้เพื่อนเลี้ยงหวังดีแต่ว่าใส่ในกระเป๋าแบบนี้ฮะ
แล้วคือน้องเจี๊ยบก็อยู่ในกระเป๋าเป้นี้อยู่นานมาก กว่าจะพักกลางวันใช่
ตายแล้ว หายใจออกไหมเนี่ย เอาพูดตรงๆกลัวเจี๊ยบจะตาย แต่อย่างนี้ละกันนะ
เห็นบอกว่าโปเต้ไม่ได้เอามาแต่ลูกเจี๊ยบ
เห็นเอาซอสพริกมาด้วยเอามาทำไมครับ
แล้วก็กินกับซอสพริกไงกับคุณชิสาแหมทำเป็นไม่รู้

ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม สาม แม่เห็นแล้วก็ตกใจนะ

ขอขอบคุณอย่างคุณชนะเคยพกอะไรมาโรงเรียน

พกไปหนึ่งลูกแล้วก็อีกอย่างพกไปเป็นสำรับเลย

ไพ่ฮะแต่ว่าเป็นไพ่ตัวการ์ตูน

เพื่อน เกือบไปแล้ว

ไพ่ตัวการ์ตูนเอาไหมคุณไม่เคยเล่นไพ่ตัวการ์ตูน

ถ้าไปอย่างอื่นนี่ต้องโทรแล้วโทรเรียกแล้วนะ

อย่างนี้มาเล่ากันขำคุณผู้ชมฮะในเบรกนี้

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคุยกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
ริง อะไรอะไรก็แพงแต่ค่าแรง ใช่ครับ ไม่ขึ้น
พยานนะผมไม่ได้พูดนะ
คุณส่งน้องเขาก็ตอบก็ถูกแล้วแล้วถ้าน้องส่งคุณก็ต้องตอบเหมือนกัน
เขาแล้วส่งให้เรานะ ลั่นลั่น
เอางี้เอางี้ เรื่องของเรื่องจะให้ดูเรื่องนี้ปลาทูมันแพงขึ้นฮะ รู้กันนะ
โอ้โหบอกเลยว่าแม่ค้าสายหัวเดือดร้อนขายไม่ได้ครับ
อะไปกันฮะไปสำรวจราคาสินค้าอุปโภคบริโภคภายในตลาดสดเทศบาลอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
เพราะว่าบรรยากาศภายในตลาดมันเงียบเงียบเหงามาก โอ้โห
ตลาดหรือป่าช้า คือมันเงียบเหงาจริงๆคนนะฮะออกมาจับจ่ายซื้อของน้อยลงคุณชิสาคุณจูด้ง
ครับ สภาวะเศรษฐกิจมันย่ำแย่เขาว่าอย่างนั้นแล้วสินค้าเนี่ยราคามันขึ้น อืม
อะเราไปคุยกับคนนี้ฮะนางสาวสิริพรเจ้าของร้านที่ขายปลาทูแม่สมใจบอกว่า
ที่ร้านขายปลาทูไทยกับปลาทูอินเดียมีหลากหลายราคาก็ตามสายอะเนาะ
เข่งละยี่สิบถึงหกสิบห้าบาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่จำนวน
แต่ละเข่งก็มีปลาทูจำนวนสองตัวเฮ้ยแต่เอาจริงบางเข่งก็มีสามสี่ตัวก็ว่าไป
แล้วแต่ขนาดมันซึ่งราคาส่งปลาทูเนี่ยขยับขึ้นไปจากเดิมกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วนะคะ
คือเขาบอกเพราะว่าน้ำมันมันแพง

เพราะว่าเขาต้องใช้น้ำมันในการออกเรือไปหาปลาถูกไหม
ก็นำมาสู่ค่าส่งค่าส่งก็แพงขึ้น
ฉะนั้นปลายทางอย่างผู้ขายปลาทูสด

แต่ว่าที่ร้านของเธอบอกขึ้นราคาไม่ได้

ก็เลยต้องทนขายราคาเดิมไปก่อนค่ะ
ไซส์ผิดกันเยอะเลย ใหญ่เล็ก
เป็นต่อกิโลอะค่ะ

ถ้าคือคือต่อให้อะไรรถมันก็จะทรงอยู่อย่างนี้เลย

หากราคาปลาทูเนี่ยยังขยับขึ้นอีก
มีสิทธิ์ต้องเลิกขายฮะ

ทุกวันนี้คือยอดขายปลาทูมันลดลงแบบเท่าตัวเลยนะครับ
จากวันละหกสิบเข่งนี่ก็ว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะ ค่ะ
ขายนะปัจจุบันนะได้แค่วันละสามสิบเข่ง
โหลดลงไปเยอะเลยครึ่งหนึ่งเลยอะ
แม่ค้าบอกมีสิทธิ์เจ๊งจริง
คุณผู้ชมฮะก็ต้องว่ากันไป
ยุคนี้สมัยนี้เพราะต้นทุนมันแพงขึ้นอะ
แล้วถ้าไม่กินปลาทูกินปลาอะไรอะ ปลา
ปลาป๋องเดี๋ยวเดี๋ยวกินปลาร้า
มันหมักดองไงเก็บไว้ได้นานไง
ต้องเลือกยี่ห้อด้วยเอาที่มีออยสะอาดปลอดภัย
เขาก็จะชอบทานปลาทูจริงแต่อย่างนี้
ลองเลือกซื้อในขนาดที่มันเล็กลงไหม อืม ตัวเล็ก ก็ต้องยอมว่าเนื้อจะไม่เยอะ
ความอร่อยก็จะเป็นอีกอย่างก็ไม่เป็นไรทอดกรอบแล้วกินทั้งตัวก็ได้
ได้นะถ้าเป็นตัวเล็กอะใช่ไหมบางคนกลัวไม่พอทำไงทอดมันทั้งเข่งเลยครับ
คุณเป็นปลวกแล้วคุณจะกินเข่งไปด้วยนะแหม พูดอะขำเพื่อไม่ให้เครียดมากนะ
แต่ก็เห็นใจทั้งแม่ค้ารวมไปถึงลูกค้าที่จะไปซื้อปลาทูด้วย
งานเราบอกจูด้งเมื่อเช้าเช็คราคาเข่งปลาทูบางตัวบางเข่งแปดสิบบาทต่อเข่ง
เป็นไปถึงแปดสิบแล้วเหรอ น่าจะตัวใหญ่ด้วยแหละแล้วก็แต่ละพื้นที่ด้วย
แต่ละพื้นที่นะ บ้านคุณอยู่แถวปฐุม ไปตลาดบ้างไหมอะ ใช่ครับ
ไม่ไม่ค่อยได้เข้าเลยครับ ไปไหนอะไปไหนอะเรา เข้าแต่อย่างอื่น
ปากปากสั่นแล้วปากสั่นแล้วอย่าอย่าถามในรายการสดเดี๋ยวก็หลุดอะไรไปอีก
เราออกจากตลาดแล้วกันนะหากินกันไปแล้วกันเนาะไปดูเรื่องราวของหนุ่มคนนี้บ้าง

โอ้โหเขาบอกเขาไม่พอใจกระบะขนส่งคนนี้ก็เลยเดินตามมาหาเรื่องที่รถ

ใช่ไม่ใช่ พี่คะหนูไปรีบไปส่ง
ของแล้วรถหนูหนักหนูเบรกไม่ได้ ไม่มี

เราเล่าจากคลิปที่เห็นนี้ก่อนนะคะ

เกิดขึ้นภายในซอยเพชรเกษม เก้าสิบ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคล้ายกับว่าฝั่งผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ชายหัวร้อนเนี่ย
จะไม่พอใจคนขับรถส่งของนะครับ
แล้วก็มีท่าทางที่โอ้โหคุยกันไม่ได้นะ
เพราะว่าฝั่งคนถ่ายคลิปเนี่ยก็บอกแล้วนะว่า
พี่หนูมาทำงานไม่อยากมีเรื่อง
ใช่ค่ะคือแต่ละฝ่ายก็เรียกว่าไม่ยอมลดละ

เขาก็เหมือนกับไม่อยากจะมีเรื่องถูกไหม
เขาก็บอกว่าขอโทษขอโทษอะไรประมาณเนี้ย
ประมาณว่าอย่ามีเรื่องเลยผมมาทำงาน
อีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่ยอมไงขู่เอาปืนมาขู่
มีการอวดเบงมีความกลาง
หนำซ้ำยังไปตบหน้าคนขับรถกระบะส่งของอย่างแรง
อันนี้สำคัญต้องแยกประเด็นให้ถูกนะ
เรื่องของการขับรถถ้าหากว่ามันมีการขับรถ

หรือไปขับรถแล้วทำให้เขาไม่พอใจ

แต่เนี่ยมาทำร้ายร่างกายแล้ว เอามันกลายเป็นอีกเรื่องแล้วนะ อะ
เป็นเรื่องทะเลาะวิวาสโอ้โหโดนไปอย่างหนักเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชาว ชาวเน็ตเขาก็ให้มาแสดงความคิดเห็นค่อนข้างหลากหลาย
แต่ว่าเราก็ดูน่าจะออกนะว่าเขาคอมเมนต์ไปทางไหน
คงจะไม่ชื่นชมแน่นอนครับยังไงเหตุการณ์แบบนี้ก็ครับ
กันอย่าทำร้ายกันเลยเพราะมันอาจจะไปดำเนินคดีในชั้นศาลอะไรยังไงได้

สุดท้ายเราเห็นกันมาหลายข่าวแล้วคุณจูด้งคุณชิสา
พอเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้สุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยกัน

แล้วบางกรณีคือเสียอาชีพไปเลย

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในสถานที่ที่เป็นผับกึ่งร้านอาหารโอ้โหคงจะดื่มกินกันล่ะครับ
แต่สุดท้ายเหมือนคุมสติไม่อยู่ยกพวกตีกันอย่างเดียวไม่พอเอาปืนออกมาไล่ยิงกันด้วยครับ
โอ้โหทั้งสองท่านคุณผู้ชมถ้าลองหลับตาแล้วฟังอย่างเดียว
คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขามาแก้บนท้าเวสวรรณแล้วมั้ง
จุดประทัดป้องปังป้องปัง ไม่ใช่นะครับ

ภาพไปด้วยฮะชายเสื้อแดงคนนี้โอ้โห
ปืนครับเอาปืนมาครับ

เท่าที่ได้ยินและเท่าที่เห็นอีกหลายปั้งเลยครับโป้งป้างโป้งป้างแบบนี้ฮะ
เหตุมันเกิดในร้านเหล้าผมบอกแบบนี้มันคือร้านเหล้านี่แหละแต่
ว่าก็เหมือนกับเป็นร้านเหล้ากึ่งร้านอาหาร
ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
นักท่องเที่ยวสองกลุ่มครับทะเลาะวิวาดกันรุนแรง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งคว่างปลาแก้วคว่างปลาขวดใส่กัน
อีกฝ่ายน่าจะทนไม่ไหวมั้ง
ชักปืนออกมารัวแบบในคลิปนั่นแหละครับ
นักท่องเที่ยวคนอื่นที่ไม่เกี่ยวด้วย
กำลังสนุกเลยอะวิ่งหนีตายกันสิครับ

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะจะมีกาดที่ดูแลร้าน
คอยยืนคุมดูความปลอดภัยความสงบเรียบร้อย
บริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์บาร์ภายในร้านอยู่นะ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่สนใจนะคะ
ยังลั่นไกลปืนยิงสนั่นเลยอะ
คุณเห็นกลุ่มนั้นไหม หนีไปอยู่อีกฝั่งนึงอีกกลุ่มนึง ครับ
เขาก็ยิงโดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นใคร
หรือว่าใครจะโดนลูกหลงหรือเปล่าเลย
คลิปนี้นะฮะเราได้มาจากแฟนเพจเฟซบุ๊ค

นำมาโพสต์เอาไว้มีข้อความด้วยนะ
ผมอ่านตามที่เขาขึ้นข้อความไว้นะ

หยิบปืนยืนบนโต๊ะ
เสียงดังสนั่นน่ากลัวจริง
สายเที่ยวกลางคืนเขาว่าอย่างนั้น

ชอบอ่านคอมเมนต์ ใช่ผมชอบอ่านคอมเมนต์

เล่าเข้าปากองค์บากมาทันที

ถ้าพูดแบบตรงในผับในผับเลยนะเอาเหล้าเข้าปากองค์บากมายังไง

ตามหาช้างอะเหรอ เออจากตามหาหา
ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่อย่างนี้ละกัน
คุณผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความวุ่นวายนะ
แล้วผมไม่แน่ใจว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้มากน้อยแค่ไหน
แล้วปืนมาแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสนะเกิดมีคนตายขึ้นมาเรื่องใหญ่อีกนะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจในพื้นที่เขาทราบแล้วนะคุณชนะ
ก็เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบบุคคลในคลิปแล้วเดี๋ยวนำตัวมาสอบสวนว่า
สาเหตุอะไรทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วย แล้วคนเดือดร้อนใคร ครับ

นี่ไงโอ้โหเผลอโดนปิดร้านยาวอีก
ก็นั่นน่ะสิคะนะก็ลำบากกันไปทั่วหน้าเลย
แต่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันคือบางทีนะคนที่จะมาเที่ยวในผับ
เขาก็ต้องดูให้ดีนะว่า พกอาวุธพกอะไรมาหรือเปล่า
ปกติก่อนเข้าผับเข้าร้านพวกนี้ แล้วนี่ เขาจะมีการตรวจเช็ค อืม
อยากให้สนุกกันถูกไหมมาเจอข่าวแบบนี้มันก็หมดสนุกเลยนะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้สลดหดหัวใจ
โดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วมีลูกเล็กอย่างเรา
ลูกอายุหกขวบจนเขียวช้ำ
น้องต้องหนีออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
น้องเจ็บเดี๋ยวว่าจะไปเจอกัน
ที่สภมาบตาพุธพี่ พี่โบ
พี่แล้วแล้วนี่น้องก็โดนทั้งหมดกี่ทีอะพี่

โอ้โหคุณดู ร่องรอยบนหลังบนตัวบนแขนบนขาน้องเนี่ย
มันคือความฟกช้ำนะคะแล้วเป็นอย่างหนักเลยค่ะ
เท่านั้นเองคุณผู้ชมอาการจากที่เห็นเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกฟาดอย่างแรงค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะคลิปที่เห็นเนี่ย
เขาก็แชร์กันคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
เห็นว่าโอ้โหทำกับเด็กขนาดนี้ได้ยังไง
นี่เด็กเจ็บมากจนต้องหนีไปซ่อนในป่าสับปะรดนะคุณจูด้ง
ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่จังหวัดระยองนะครับก็ลงพื้นที่
แล้วก็ตรวจสอบที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งครับ
ในซอยหอมสุวรรณอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบเด็กหญิงครับถูกตีทั่วร่างกายครับ
แล้วก็พบกับพ่อแม่นะฮะแล้วก็แม่เลี้ยงของเด็กนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยยอมรับว่าเป็นคนตีเองครับ
เขาอ้างว่าเด็กสนไม่เชื่อฟัง
และทางเด็กก็บอกว่าคนที่ตีหนูเนี่ย

โดยเด็กยังไม่ได้เข้ารับการรักษาอีกด้วยนะ
คือแล้วก็ถูกปล่อยให้อยู่บ้านเพียงลำพังด้วยครับ
คือเด็กหกขวบอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียน

ใช่ครับไปถามคนนี้ครับนายสวัสดิ์ราชศิรา
เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะคนนี้เนี่ยนะ
คนที่พบเด็กคนแรกครับเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเจอเด็ก
เด็กไปแอบอยู่ใต้ใต้ล้อรถบรรทุก
แล้วเด็กบอกว่ากลัวไม่กล้า
ไม่กล้าออกมาแล้วไม่กล้าเข้าบ้านด้วยครับ
แล้วเนี่ยกู้ภัยก็มานะแล้วก็นำตัวเด็กออกมาจากที่ซ่อนตัว

ใจน้องจริงนะเด็กกลัวจนขนาดไม่กล้าเข้าบ้าน
มันเป็นอะไรรู้ไหมเจ็บทั้งกายแล้วเหมือนกับว่าจิตใจเขา
ใช่ไหม ใช่ไหม เด็กเนอะ ค่ะไปถามแม่แม่เลี้ยงของเด็ก
เปิดใจกับนักข่าวบอกยอมรับว่าตีจริง

สาเหตุที่ตีเนี่ยเพราะว่าเด็กกระดื้อ
ตีก็เพราะอยากจะให้ลูกเป็นคนดี

ก็จะบอกประมาณว่าอันรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ผู้ชายเสื้อเหลืองนะคะเขายอมรับกับนักข่าวเหมือนกัน
ว่าปกติก็ตีลูกเหมือนกันตีเพื่อสั่งสอนนี่แหละ
แต่ครั้งนี้ยอมรับว่าใช้ไม้แขวนเสื้อเนี่ยตีรุนแรง
เหตุเพราะโมโหที่น้องเนี่ยไปขโมยของที่ร้านค้า

ก็สัญญากับนักข่าวด้วยว่าต่อไปจะไม่ทำอีกค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้พ่อแม่เนี่ย
เซ็นเอกสารยินยอมนะครับนำเด็กไปดูแล
แล้วก็รักษาสภาพจิตใจของเด็กให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดครับ
เบื้องต้นเด็กก็มีอาการกลัวแล้วก็ตัวสั่นตลอด เวลาเลยครับ เออ
หูคุณเอาอย่างนั้นเหรอ คือยังให้พ่อแม่เขากลับไปดูแลต่อเหรอ ใช่
ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยอง
นางสาวนพนาเจริญธรรมบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
และเยียวยาสภาพจิตใจของน้องรวมถึงรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปด้วย

อย่างนี้ฮะวันที่ทีมข่าวลงไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ถามเฉพาะพ่อกับแม่นะ

ถามชาวบ้านเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันแหละ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเด็กก็มีความดื้ออยู่มีความสนอยู่
แต่ดูจากสภาพที่เห็นแล้วเนี่ยมันลงโทษหนักไปตีหนักไป
ทั้งตัวค่ะแล้วเด็กแค่หกขวบถ้าเขาเจอการกระทำรุนแรงแบบนี้ตั้งแต่เด็กโตขึ้นไป
เขาจะมีสภาพจิตใจและร่างกายเป็นยังไง
ยุคนี้สมัยนี้นะไอ้เรื่องความรุนแรงแบบนี้มันต้องลดละลงได้แล้วนะ
บางทีการสอนมันมีวิธีการหลากหลายสอนด้วยเหตุและผลใช่ไหม
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหรือให้ความรัก เนี่ยสำคัญที่สุด
เล่าสู่กันฟังแบบนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกันนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้างครับเรื่องโจรกับขโมยครับ
โจรคนนี้แสบมากคุณผู้ชมครับไปบุกบ้านคนหนึ่งแล้วโอ้โห
รื้อข้าวของไม่พอร้องคาราโอเกะแถมโทรหาเจ้าของบ้านด้วยนะ
บอกขอสินน้ำใจหน่อยได้ไหมโอ้โหแสบมากไปดูกันสักนิดหนึ่งครับ
อ้าวโอ้โหดูท่าทางจะทำหลายอย่างเลยนะคุณจูด้ง
ครับใช่โอ้โหนี่นะฮะผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
นาชี่นาชาครับเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่หัวขโมยเนี่ยขึ้นบ้านของเธอครับ
แล้วดูฮะโอ้โหรื้อของกระจัดกระจายเป็นเต็มไปหมดเลยครับ
คุณผู้ชมครับพร้อมระบุข้อความระบุว่าเมื่อมีโจรปล้นบ้าน
แล้วคนที่โทรมาแจ้งคือใครคือโจรครับโอ้โหโจรมาก
โทรมาแจ้งเจ้าของบ้านว่ามีโจรขึ้นบ้าน
คืออารมณ์ประมาณว่าคือไม่มีคนอยู่บ้านนานก็เลยเข้ามาอยู่เลย
เข้ามาอยู่เสร็จโทรแบบขออยู่บ้านหลังนี้ได้ไหมแบบว่า
จะขอแบบเป็นคนดูแลแต่คุณเข้ามาแบบนี้
มันไม่ได้ขออนุญาตมันก็คือโจรไหมอะ
คือแบบนี้มันก็ไม่โอเคนะ
เออแต่บ้านเขาสวยเหมือนกันเนาะ พอ ทราบแบบนี้แล้วค่ะเออใช่ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่นะคะไปดูเลย
บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
ไปคุยกับนายประสิทธิ์เจ้าของบ้าน

เขาเล่าว่าเหตุโจรขึ้นบ้านเนี่ยเกิดขึ้น

ปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้นะ
จะไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพกันหมดเลย

ตัวเขากับภรรยาก็รีบเดินทางกลับมาที่บ้านหลังนี้

พอมาถึงปุ๊บเห็นว่าข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด
และยังมีร่องรอยการทุบกระจกการ งัดแงะตามประตูด้วยนั่น
คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเข้ามาทำประตูหลังบ้านที่ติดกับห้องครัว
ครับส่วนทรัพย์สินที่หายไปมีอะไร
บ้างมีอุปกรณ์ช่างครับแล้วก็เงินสดอีกกว่า หนึ่งพัน บาทครับ
จึงได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.พระทองคำแล้วก็ตำรวจก็อยู่ระหว่าง
สืบสวนเรียกผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังว่าจะจับให้ได้นะ
จะได้ไม่มาก่อเหตุแบบนี้กับใครเขาอีก ใช่ครับ เละไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไม่อยู่บ้านนาน
ก็คงต้องฝากเพื่อนบ้านหรือฝากคุณตำรวจใช่ไหมมันมีโครงการฝากบ้านด้วยกับตำรวจ
ช่วงสงกรานอาจจะได้ยินบ่อยต่อฮะแต่ว่าช่วงสถานการณ์ปกติก็ลองดู
หน่วยงานในพื้นที่ไหนที่เขาช่วยสอดส่องดูแลได้ครับเอาล่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศ
ไปดูเรื่องความน่ารักของคู่รักคู่นี้เมื่อคบกันถึงช่วงเวลาหนึ่ง
อยากจะแต่งงานแล้วก็มันก็ต้องมีโมเมนต์ดีแบบนี้แหละค่ะ
วิธีวิธีขอแต่งงาน สองพันยี่สิบสอง ย่าง สองพันยี่สิบสาม
นี่ชุดชุดหมีชุดหมีเขาเรียกเขาเรียกชุดหมีไหม ฟังฉันจำนาฬิกาแกได้ โดนไปหนึ่งทีครับโดนไปหนึ่งที

ใส่ชุดหมีมาเลยค่ะหนุ่มคนนี้ ใส่ชุดหมีเอาลงทุนนิดนึง
แต่งตัวเต็มยดเลยนะคะแต่สุดท้าย ยังไง
เจ้าสาวจำได้ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวดูไปด้วยนะ
สายวารีค่ะมาประจำการอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส
แล้วก็ได้มาเจอกับเจ้าสาวสุดน่ารัก

พอตอนเจอปกรู้เลยเหรอ

พอมาทำงานเจอกันชอบกันจีบกันคบกัน
ก็สุดท้ายขอแต่งงานนี่แหละค่ะคุณชนะ

เปลี่ยนแปลงจากทหารเจ้าชู้

อยากจะขอแฟนสาวแต่งงานครับ เพื่อนเพื่อนทหารเห็นแล้วเพื่อนเราเปลี่ยนไปในทางที่ดี เลยมา นี่ค่ะ
พี่เจ้าบ่าวงงจำได้ไงว่าใส่หน้ากากอยู่เนี่ย
เออนาฬิกาพี่มาแต่ไกลเขา จำได้ ครับ อย่าลืมถอดสิแหมอะ
แต่สุดท้ายก็ได้ตามที่หวังนี่ช่วงของการสวมแหวนสวมแหวน
ฝ่ายหญิงก็จะเขินนิดนึงนะคุณจูด้งคุณชนะนะ
แต่ก็โอเคอะค่ะ ยอมค่ะ Will you marry me? Yes, I do.
ครองรักครองคู่กันนะคะจวบจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกมีหลาน
ในเหตุการณ์นี้คุณจะอวยพรแบบนี้แล้วตะโกนไปว่า
หอมเลยหอมเลยหอมเลยแบบอย่างนี้มันต้องเชียร์
เห็นคนเขามีความสุขเราก็ยินดีด้วยนะคะ

มาที่เรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่า
เรื่องของการขอแต่งงานมันต้องเซอร์ไพรส์ให้สุดจริง
อย่างพ่อหนุ่มคนนี้ในร้านหมูกระทะก็ขอแต่งงานมาเลย
แต่งไหมแต่งไหมบอกก่อน แต่งค่ะแต่งค่ะแต่งค่ะ อ่าโอเค แต่งเลย โอ้เจ้าเจ้าบ่าวได้ไหมพูดเป็นเจ้าบ่าวได้ไหม อะพูดไปก่อนเลยยังไงเขาต้อง
แต่งกันอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมเตรียมมาให้ด้วยนี่ที่คลุมหัวแบบนี้แล้วก็ขอขอ
สั่งหมูกระทะอีกชุดหนึ่ง ไม่ใช่ยังไม่หิว
ขอแต่งงานเป็นแบบนี้แหละครับคุณจูด้งครับ

ใช่นี่คือเจ้าบ่าวเนี่ยมากินมากินอาหารกับน้องคนนี้แล้วก็เพื่อนด้วย
ระหว่างนั้นเข้าไปรถเอ้ยไปเอาอะไรไปเอาแหวนครับ

คลุมหัว เป็นภาษาไทยก็ผ้าคลุมหัว
พระคลุมหัว ใช่ไหมไม่ใช่ อ๋ อเรียกแบบเร็ว เออก็คลุมให้แสดงถึงว่าเหมือนเป็นเจ้าสาว เออแล้วก็มาคุมแบบนี้เจ้าสาวก็เขินอุ้ยตายแล้วผู้ชายขอแต่งงาน เพื่อนเขาเนี่ยก็เชียร์ใช่เพื่อนก็เชียร์ด้วยนะ กลาง
ดันเนี่ยนะบอกว่าอะไรนะแต่งมั้ย
หมูกระทะผมว่างานแต่งก็จัดในนั้นนั่นแหละ ไม่ต้องคุณไม่ต้องถามคุณไม่ต้องถามไปไปขอบคุณคลิปนี้เลยครับ

เพราะว่าเขาชอบไปกินหมูกระทะเหมือนกัน
เรื่องของงานแต่งคุณช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย

นี่เลยเวลาต้องจัดงานแต่งงาน

หนึ่งในพิธีที่สำคัญคือพิธีสวมแหวนมั่น
ช็อตนี้แหละจะต้องมีการถ่ายรูป

ไปดูโมเมนต์ที่ประทับใจโมเมนต์นี้เลยค่ะ
เดี๋ยว

รีบไงเป็นด้วยความที่สัญชาติยาน
ความเป็นสามีมันสูงมาก

พอคุณภรรยาจัดแจงสวมหวงสวมแหวนอะไร

นี่ แล้วแล้วญาติผู้ใหญ่ข้างหลัง โอ้ยโอ้ย

เรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัติ

และในช็อตของการแต่งงานในช่วงพิธีนี้

ซึ่งจะเป็นครั้งเดียวในชีวิต
ที่เจ้าสาวจะก้มลงกราบคุณสามี
เขาก็แซวหยอกกันแบบนั้น ใช่ค่ะ แต่อยู่ในความรักอยู่แล้ว
ถ้ามีเรื่องอะไรการยกมือไหว้เป็นสิ่งที่ที่ดีครับ รอดเสมอ ถูกต้องเสมอ ปลอดภัยปลอดภัย อ๋อที่รอดเสมอเอาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้าง

โอ โอ้นี่นี่นี่ดูดูดูครับ

พี่บอกไม่ไม่พี่ไม่อยากพี่ไม่อยากเจอกับน้อง

ง้อไม่สำเร็จงานนี้
ไม่สำเร็จหรอคะ เออ

น้องหมาเนี่ยมันจะมีโมเมนต์น่ารักแบบนี้แหละนะคุณจูด้งเนาะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นความน่ารักของสัตว์ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะฮะ
ใช่แล้วยังมีความน่ารักของน้องแมวเอาให้ดูเหมือนกัน
เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพน้องแมวน่ารักนี้เลยละกันค่ะ
หมดเวลาเร็วอีกจังเลยข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะหมดเวลาตั้งหลับสวัสดีครับ